ดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่หลายคนติดตามแล้วก็เฝ้าเป็นห่วงโดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่
ลูกหายไปนะแบบไม่มีวี่แววไม่เห็นร่องรอยแบบนี้ไม่รู้เป็นยังไง
คือเรื่องของน้องพาคินหายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งผ่านมาจนถึงวันนี้ก็หกวันแล้วยังไม่เจอเลยนะคะ
ทางครอบครัวก็เลยต้องพึ่งศัยศาสตร์พึ่งหมอปลามือปราบสัมภเวสีซึ่งหมอปลาก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้เจอนะมีความหวังนะ
ให้มาช่วยทำพิธีเพื่อตามหาน้องพาคินอายุหนึ่งขวบกว่า
ที่หายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน

ก็พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
หมอปลาเล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจชุดสืบสวน
ได้ขอให้ไปที่บ้านของน้องพาคินด้วย
ก็ไปไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้อง
ส่วนเรื่องที่คิดว่าจะเจอน้องพาคินไหม
เนี่ยหมอปลาบอกว่าเจอแน่นอนนะคะ
เราก็ได้คุยกันคือถามความรู้สึกของแม่กับพ่อ

คือตัวของพ่อก็คิดทำนองว่าน้องอาจจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ส่วนแม่แม่ก็ยังมั่นใจว่าน้องต้องอยู่กับเรา

ผมคิดว่าคงไม่กี่วันข้างหน้าคงจะได้เจอน้องแล้ว
แต่หลายคนถามว่าแล้วน้องมีชีวิตอยู่ไหม
อันนี้คือผมไม่อยากไปก้าวกายในเรื่องครอบครัวเขา

ก็มีพ่อแม่และพี่ชายน้องพาคินวัยเจ็ดขวบอยู่ในบ้านนะคะ
แต่พ่อกับแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ขอพูดอะไร

เนื่องจากตำรวจขอความร่วมมือเอาไว้
ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็ให้ไปถามตำรวจ
เพราะครอบครัวก็ขอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการติดตามนะคะ

ตำรวจชุดสืบสวนจะสอบปากคำพี่เลี้ยงเด็กเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากสืบทราบว่าแม่ของน้องพาคินนำไปฝากเลี้ยงไว้ในวันเกิดเหตุ
ก่อนจะไปรับกลับมาบ้าน
จากนั้นน้องพาคินก็หายตัวไปนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจได้ประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกฝ่าย
คอยสำรวจตามเส้นทางน้ำของคลองชลประธานทุกจุด
และประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านช่วยกันตรวจสอบตามทุ่งนาด้วย
ถ้าใครพบเห็นความผิดปกติอะไรก็รีบแจ้งทันที
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งเรื่องที่สงสัยว่าเด็กตกคลอง

หรือประเด็นที่ว่ามีคนแปลกหน้าพาไป
ยังคงเอาข้อมูลส่วนนี้ไว้ทั้งหมด
แล้วก็เร่งหาเบาะแสที่คาดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่มีคนเห็นเนี่ย
คนเห็นน้องเล่นกับสุนัขหน้าบ้านเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อที่จะสืบสาวเราเรื่องหาสาเหตุว่าน้องหายตัวไปไหน

ส่วนการค้นหาในคลองประปาซึ่งอยู่ใกล้บ้าน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลดน้ำลงก็แล้วก็ยังไม่เจอ

เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการเดินค้นหาจากประสบการณ์เนี่ย
คิดว่าไม่อยู่ในน้ำต้องตามกันต่อนะคะ